ก็กลัวมากกลัวจะติดกันเงี้ย
ตอนนี้กำลังระบาดนะโควิด

เพราะว่าเมื่อข่าวก่อนเขาแจกก็ เอาไปไว้บ้านมั่งใส่กระเป๋ามั่งแล้วก็ติดหน้ารถมั่งจ้ะ

รู้สึกว่าเอาไปพกแล้วดีใช่ไหม

ก็ ใส่หน้ากากแล้วก็ ใช้เจลล้างมือบ่อยๆจ้ะ
ซึ่งผ้ายันและสติกเกอร์นั้นทางวัด
ที่ยังทรงมีพระชนชีพอยู่ ในสมัยครั้งพุทธกาล
เกิดโรคระบาด ที่กรุงเวสาลี
ซึ่งในสมัยพุทธกาลนั้นโรคระบาดที่เกิดขึ้น
เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำ ให้พระอานนท์ ในการใช้ บทสวดพระปริตร
คือบทสวดรัตนสูตรในการขจัดปัดเป่าโรคร้ายต่างๆ
ฉะนั้นทางวัด ก็ยึดตามตำนานครั้งพุทธกาล
โดยให้พระสงฆ์และสามเณรภายในวัด ร่วมกันสวด บทรัตนสูตร
ในการปลุกเสกผ้ายันต์และสติกเกอร์
ด้านหลังนั้นเป็นยันเกาะเพชรหลวงพ่อปาน
ฉะนั้นจึงมีความเชื่อว่า
ผ้ายันและสติกเกอร์ของทางวัดเถรพายในการจัดสร้างครั้งนี้
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ
และเป็นการขจัดปัดเป่าโรคภัยโควิด สิบเก้า
ให้เกิดขึ้น กับญาติโยมที่มีความเชื่อและความศรัทธาที่เดินทางมารับในวันนี้